วันนี้กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
มีการสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีที่รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ขึ้นไปสะพานภูมิพลหนึ่ง
จนเกิดอุบัติเหตุไปชนขอบทาง
ทำให้แฟนสาวที่นั่งซ้อนท้ายเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งวันนี้เจ้าตัวเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ที่สถานีตำรวจภูทรพระประแดงแล้ว

ร้อยตำรวจโทชัยยันทองคำชุมอายุ สามสิบ ปี
ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว
เดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีสายันภูพันนา
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพระประแดง

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และขับรถฝ่าฝืนคำสั่งข้อบังคับ
จากกรณีขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ฮอนด้า
จนเกิดอุบัติเหตุชนขอบสะพาน
เป็นเหตุให้นางสาวขวัญฤทัยชัยนาคิน
แฟนสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกระเด็นตกจากรถ
และถูกรถบรรทุกที่วิ่งตามหลังมาทับร่างเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ตลอดระยะเวลาที่ร้อยตำรวจโทชัยยันเข้าพบพนักงานสอบสวน
ยังคงมีอาการบาดเจ็บและซึมเศร้า
โดยตำรวจใช้เวลาสอบสวนนานกว่าสองชั่วโมง
ร้อยตำรวจโทชัยยันจึงเดินทางกลับ
โดยไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุ
ว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนรอผลการตรวจที่เกิดเหตุ
สภาพรถบิ๊กไบท์และปลอกกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าทำการตรวจและเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยนั้น
มีการตั้งพันธ์ตำรวจเอกภัยศาลวงวัชระมงคล
เพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว
ในการดำเนินการทางวินัยนะครับ
ท่านผบตรนะครับท่านจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ย
ท่านได้สั่งการให้ดำเนินการนะครับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่งทราบว่า
ทางบกนสี่เนี่ย
ได้มอบหมายให้ท่านรองไพศาลวงศ์วัชรมงคล
นะครับท่านรองผู้การนครบาลสี่เนี่ยเป็นประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ให้กระจ่างนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนั้น
เนื่องจากยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ปลอกกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุจากผู้เชี่ยวชาญเสียก่อน
หากได้รับผลการตรวจสอบวัตถุพยานแล้ว
พนักงานสอบสวนจะพิจารณาเรียกตัวร้อยตำรวจโทชายันมารับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้งในภายหลัง ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน